ระวังนะอันนี้เอามาเตือนภัยเอามาเป็นอุทาหรณ์ในบ้านปั๊มน้ำ
ผู้ชายคนนี้ยืนรดน้ำเปียกนะถูกไหม
พื้นก็ต้องเปียกมือก็ต้องเปียก
แล้วจะเดินไปถอดปลั๊กซึ่งมันอยู่ตรงปั๊มน้ำตรงนั้น
กลายเป็นว่าถูกไฟดูดคุณผู้ชมเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
กว่าจะมีคนในบ้านมาเจอเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
เขาพูดคำเดียวโอ๊ยแล้วก็ล้มลงไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณบุ๊คโอ๊ยคำเดียวจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วนี่คือกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรา
เจ้าของบ้านนะคะคนที่ยืนรดน้ำต้นไม้คนนี้อยู่
คือนายดำรงยังฉิมค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
พอเขารดน้ำเสร็จคุณผู้ชมจะต้องสังเกตอย่างหนึ่งนะ
เขาไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย แสดงว่าเท้าเขาก็ต้องเปียก
เสร็จแล้วเจ้าตัวเนี่ยพอลดน้ำเสร็จก็จะไปดึงปลั๊กไฟที่มันเสียบอยู่กับปั๊มน้ำ
มือเองก็เปียกพอจับปลั๊กไฟปุ๊บเสียงโอ๊ยดังออกมา
ในกล้องมันบันทึกได้ใช่ไหมครั้งเดียวเท่านั้นที่เขาร้อง
แล้วล้มหงายหลังตึงไปเลยค่ะผ่านไปอีกเกือบสิบนาที
กว่าภรรยาที่อยู่ในบ้านจะเดินออกมาหน้าบ้านแล้วเจอว่าสามีนอนหมดสติอยู่แบบนั้น
พยายามเรียกให้คนมาช่วยโหคุณผู้ชมเรื่องเศร้ามันไม่ทันแล้วว่ะ
เพราะว่าคุณดำรงเนี่ยนะคะถูกไฟดูดที่บริเวณมือซ้ายเสียชีวิตค่ะ
เธอร้องไห้จะเป็นจะตายอยู่ตรงนั้นนะคะทางด้านของตำรวจเนี่ย
ก็นำร่างส่งไปชนสูตรที่นิติเวชหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะอย่างละเอียด
การตรวจสอบพบว่าปลั๊กไฟตรงบริเวณก้นของเต้ารับมันมีแผ่นเหล็กติดอยู่
แล้วก็มีรอยไหม้ด้วยแล้วเจ้าตัวไปจับทั้งทั้งที่มือก็เปียก
รองเท้าไม่ได้ใส่อีกต่างหากถูกไฟดูดจนเสียชีวิตเลยค่ะ